เมื่อกี้เบรกที่แล้วเราพูดกันไว้แล้วว่าเดี๋ยวเบรกนี้จะพูดเรื่องแมงมุม
เขาเรียกว่าเป็นพิษแรงสุดซุกอยู่ในถ้ำในเมืองไทยที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ

กเลยนะคะ ยุง ยุง จริง มันบินอยู่ตรงหน้าเลยอะ แมงมุมค่ะแมงมุม เขาบอกว่าแมงมุมเนี่ยนะคะ แมงมุมค่ะแมงมุม ยุงยุง
ถ้าหากถูกกัดเข้าไปเนี่ยพิษของมันจะทำลายเนื้อเยื่อ

ที่หมายถึงว่ามันจะส่งผลให้เกิด
เนื้อเยื่อบริเวณที่ถูกกัดเนี่ยมันก็จะจะยุ่ย
แต่ว่าถ้าสมมุติได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีแล้วไม่ได้ปล่อยให้
พอดีผมได้คุยกับทางทาง ทาง ดรทางทีมวิจัยทั้งสามคนเลยทาง ทีมวิจัย
เขาก็บอกว่าสมมุติว่าแมงมุมเนี่ยมันกัด

คนที่ไม่แพ้นะคนที่ไม่แพ้นะฮะ

เสร็จแล้วมันก็จะกระจายกว้างไปเป็นผื่นแดง

มันจะเริ่มขยายวงออก
แล้วมันก็จะเริ่มเหมือนกับ

จนกระทั่งเห็นไปถึงเอ็นข้างใน

อันนั้นเหมือนกินเนื้อเชื้อ ผมเห็นรูปมาแล้ววันนี้ มันก็จะเป็นดำๆคือข้างใน
เดี๋ยวก่อนแล้วคนที่ติดเชื้อนั้นปล่อยให้กินเข้าไปถึงข้างในโดยไม่รักษาได้ไง
บางคนไม่รู้ แต่จริงต้องบอกว่า ใช่แต่จริงต้องย้ำก่อนนะคะว่าไม่ต้องวิตกกังวลมาก รักษาไม่ทันจนมันกินเข้าไป
เพราะว่ามันไม่ได้แพร่กระจายไปในจุดอื่นนะคะที่เขาพบเนี่ยเขาพบอยู่ในถ้ำ
อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีอยู่๕๐๐กวนเป็นพื้นที่ของทหารเขามีควบคุมอยู่แล้ว
แต่ถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมแมงมุมนี้ถึงเข้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ในส่วนของเอเชียเนี่ยจริงก่อนหน้านี้ก็มีอยู่แล้วที่ไต้หวันญี่ปุ่นจีน
แต่ในกลุ่มของอาเซียนเองเนี่ยยังไม่เคยพบเคยพบเนี่ยก็คือที่เมืองไทย

บอกว่าสันนิษฐานว่าเข้ามาตั้งแต่ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง
ที่ญี่ปุ่นมาปั๊บเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะติดมาในช่วงที่เขาขนย้ายพวกวัสดุยุทธโปรกรณ์อะไรพวก

คืออย่างนี้เมื่อเช้าที่ได้คุยกับเขามาเนี่ยก็คือเขาเล่าให้ฟังนะฮะเขาบอกว่า
เสร็จแล้วเนี่ยอเมริกาเนี่ยก็เอาเข้ามา

พออยู่ในญี่ปุ่นเสร็จปุ๊บเนี่ยช่วงสงครามโลก
เขาก็มีการเอาฐานทัพมาตั้งอยู่ในไทย

เขาเชื่อว่าไอ้แมงมุมเหล่านี้มันจะติดมากับ

เสร็จปุ๊บพอมาอยู่เนี่ยมันก็จะ

อันนี้คือเขานับมาแล้วเหรอว่าห้าร้อยตัว

เก็บพวกอุปกรณ์ในการก่อสร้างรถไฟอยู่แล้ว

แมงมุมอันนี้เนี่ยนะคะก็คือชอบ

คบหากินกลางคืนก็เลยชอบอยู่ในถ้ำ

เขาก็กินพวกอาหารของเขา

กินอะไรให้รู้เรื่อง นะฮะคนที่ถูกกัดนะครับ

ไม่เขาบอกให้ควบคุมสติให้ดีเสร็จปุ๊บนะฮะให้เอาแก้วแมงมุมอะไรก็แล้วแต่นะอันนี้บอก

พิษประกาศเสร็จปุ๊บคุณเอาแก้วใบหนึ่งนะฮะ

เอาแก้วเนี่ยครอบแมงมุม
พอครอบหรือจานอะไรก็ได้ครอบเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณเอาเอากระดาษนะฮะสอดเข้าไปข้างใต้

นี่คือวิธีจับแมงมุม จับแมงมุม

มีพิษไหม อย่าเอามือจับเอาแก้วคอบเอากระดาษสอด
แล้วก็ยกไปอย่างนี้เลย ยกไปอย่างนี้เลยนะฮะแล้วเอาไป นี่หน้าตาของแมงมุมอย่างที่เราเห็นด้านหลังก็สีเหลืองน้ำตาลนะคะ บางตัวก็มี เหมือนไวโอลินเออจริงด้วย
น้ำตาลเข้ม รูปร่างก็จะคล้ายไวโอลิน พี่พี่เหมียวลองลองก้มหัวลง มันจะมีมัน

ข้างบนอะ เห็นไหมฮะตรงกลมข้างบนเห็นไหม อ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงกลม

ตา หกตา อืม เลย พระ
บางคนเขาก็เรียกแมงมุมไวโอลินเลย เรียกแมงมุมไวโอลิน

ให้ดูรูปร่างหน้าตาของมันไว้เจอจะได้ระวัง
แต่ส่วนใหญ่เขาบอกว่าก็ถามกันว่าอย่างนี้ต้องทำลายไหม
กำจัดไหมเขาบอกไม่ต้องเพราะว่าเขาอยู่ในนั้นและเป็นพื้นที่ปิด
เขาบอกบริเวณถ้ำแถวนั้นเขาไปดูอีกประมาณเจ็ดแปดที่ก็ไม่เจอ

อันนี้เกิดจากความพิเรนของมนุษย์ที่
บางทีสัตว์เขาก็อยู่ในที่ที่เขาถูกจำกัดโดยธรรมชาติอยู่แล้ว

เหมือนบางคนพิเลนเอาปิรัญญามาเลี้ยง

ทิ้งลงน้ำเลยอย่างนี้เหมือนอันนี้แหละ
เลี้ยงแมงมุมแล้วเอามาติดถึงเมืองไทยเป็นไงล่ะ